คดีที่มีผู้เสียหายนะครับหลายสิบหลายร้อยคนนะฮะ
ที่เขารวมตัวกันไปแจ้งความร้องทุกข์กับศูนย์ปราบรามอาทยากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ
ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่มีพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพานเป็นผู้อำนวยการศูนย์นะครับ
ทำหลายสิ่งหลายอย่างแล้วก็ถูกเบี้ยวไปหมดเลย ชุดก็ไม่ได้ ถ่ายรูปก็ไม่มี ค่ะ
ให้จัดงานเตรียมสถานที่คือปิดร้านหนีหายไปเลย ทั้งทั้งที่ร้านก็ดูหรูหราเห็นร้านแล้วเออมันก็น่าเชื่อถือเนาะ ใช่

แล้วเขามีร้านในเครือถึงสี่ร้าน
แต่ร้านหลักของเขาก็คือร้านปันนวิสิตนะฮะ
ความเสียหายทั้งหมดเนี่ยรวมกันแล้วมูลค่าก็เจ็ดล้านกว่านะ
ผู้เสียหายกว่าสามร้อยรายที่ไปแจ้งความเอาไว้
วันนี้พลโนตรีสุรเชษฐ์หักพาน
ได้แถลงข่าวการจับกลุ่มเจ้าของร้านกับผู้จัดการร้านครับ
คนนี้นะครับเจ้าของร้านเจ้าของบริษัท
ก็คือนายปัณวิสิทธิ์หรือนายปียพงศ์จงรักสารติกุล
ส่วนผู้จัดการร้านเป็นผู้จัดการทั้งสี่ร้านในเครือของเขาเลย

เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาล
ในคดีร่วมกันช่อกงและนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ
ก็มีผู้เสียหายมาดูตัวผู้ต้องหาด้วย
เพราะว่าเขาเดือดร้อนกันหมดนะฮะหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ
ผิดนัดส่งชุดแต่งงานบ่ายเบียงเลื่อนนัดพูดคุย
เกี่ยวกับพิธีต่างที่วางเงินไปแล้ว
ผิดนัดการถ่ายพรีเวดดิ้งนะครับ

เรื่องต้นผู้ต้องหาก็สารภาพ

พร้อมจะชดใช้เงินคืนให้กับผู้เสียหาย
โดยจะเจรจาคืนเงินต่อหน้าเจ้าหน้าที่

ก็สามารถบรรเทาโทษทางคดีอาญาได้

รวมมูลค่าความเสียหายทั้งหมด
ส่วนสาเหตุที่ปิดร้านหนี

ซึ่งตำรวจก็จะตรวจสอบพฤติกรรมของผู้ต้องหา
ต่อไปว่าไอ้เงินที่เอาของเขาไปเนี่ย

มีร้านสาขาทั้งหมดในเครือสี่แห่ง

เงินที่ได้มาโอนไปถึงใครหรือเปล่านะ

ถูกดำเนินคดีเกี่ยวกับเรื่องของ

เจ้าของร้านบอกว่าที่ผ่านมาบริษัท
ขาดสภาพคล่องทางการเงินจริง

ลูกค้าที่เดือดร้อนแล้วก็ชดใช้ไปแล้ว

เขาไม่สามารถทยอยใช้เงินให้ได้ทัน

ชดใช้ให้ทุกคนแต่
มูลค่ามันไม่น่าจะถึงกว่าเจ็ดล้านนะ

แต่รับลูกค้าเกินจำนวนจริง
บริหารจัดการผิดพลาดจริง
เนี่ยเขาเจอเนี่ยเขาก็สอบถามกันด้วย เดี๋ยวไปฟังหน่อยนะฮะ คือผมถามว่าปิดเพจทำไม ผู้เสียหายทุกคนเนี่ยติดต่อทางร้าน ทั้งเบอร์โทรเมื่อวานก็ลบออกใช่ไหมครับ พิกัด จี พี เอส ก็ลบออกจากทางร้าน แล้วเมื่อวานที่ทางร้านบอกมาว่าทางที่เช่าตึก
ทางเจ้าของตึกไล่ออกจากตรงนั้นแล้วมันคือยังไงตอบพวกผมหน่อย
ผมผมอยู่ผมอยู่ในในนี้ตั้งแต่เมื่อวานอันนี้ผมไม่ทราบข้อมูลเลยครับ แล้วที่คุณบอกว่าคุณขาดสภาพคล่องเนี่ย
มันขาดได้ยังไงในเมื่อคุณได้เงินพวกผมไปแล้วสิบกว่าล้าน
นะครับ มันจะไม่ถึงได้ยังไงครับพวกผมรวบรวมผู้เสียหายกันมาเนี่ย
เนี่ยโอนเงินเข้าไปแล้วเนี่ยทุกคนมีหลักฐานนะครับเพราะผมรวมกลุ่มกันอยู่อะ
คุณบอกว่าคุณขาดสภาพคล่องมันขาดได้ยังไงครับ
แล้วคุณยังจะเปิดร้านต่อไหมครับนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะรู้ว่าผมจะได้ทำไงต่อ
การเปิดร้านเดี๋ยวยังไงยังไงมันมีของอยู่แล้วนะครับ
เราก็มีแต่การดำเนินกิจการต่อตอนนี้เราก็ยังเปิดกิจการอยู่นะครับ
แต่ว่าผมอยู่ในนี้ยังไม่ได้ติดต่อใครสักคนหนึ่งเลยครับ
เมื่อวานปิดแล้วเหรอครับผมผมไม่ทราบนะครับ
คุณไม่รู้ได้ยังไง ไม่รู้แล้วจะโพสได้ยังไง
คุณไม่รู้ผมจะรู้ไหมครับ
ก็มีการโพสต์อยู่ ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ไม่เชื่อครับครับผมเพราะเขาบอกว่าเขาขาดสภาพคล่อง
แต่เงินเขาได้รับจากที่พวกผมไปเนี่ยที่ผมรวบรวมกันมายังไม่รวม
เคสอื่นเนี่ยสิบหกล้านมันเป็นไปไม่ได้ที่เขาบอก
เขาจะขาดสภาพคล่อง ถ้าเขาขาดสภาพคล่อง
คือชุดแต่งงานมันต้องเยอะแต่จำนวนคนเช่าไม่
จำนวนคนที่มาซื้อแพ็คเกจหรือคนมาเช่าชุดต้องไม่มี
แต่เนี่ยมีคนที่เข้ามาซื้อแพ็คเกจเยอะมากแต่ชุดเช่าไม่มี
และเงินหายไปไหนครับทุกคนพูดเป็นอย่างเดียวกันเลย

ส่วนเรื่องของคดีให้ปล่อยเป็นเรื่องของท่านเจ้าหน้าที่ตำรวจ
แต่ว่าผมอยากรู้ว่าเงินได้เมื่อไหร่ทางพวกผมมีขอสัญญาเรื่องของว่า
จะขอยกเลิก ทางเจ้าของร้านก็ไม่ยอมเซ็น
ไม่สามารถติดต่อเขาได้เลย ก็ตั้งแต่ประมาณต้นเดือนพฤศจิกา
ก็จะมีหลายคนบอกว่าไม่สามารถติดต่อได้ก็คือพยายามขอเงินคืน
ก็คือถึงดิวรับเงินค่าประกันอย่างนี้ค่ะก็อยากไปรับเงินคืน
ก็คืนไปแล้วแต่ว่าไม่ได้ติดต่อไม่ได้

คือผู้เสียหายเขาไม่เชื่อว่าเป็นเรื่องของการ
มีปัญหาเรื่องการบริหารจัดการแล้วก็ขาดสภาพคล่อง
เขาเชื่อว่าตั้งใจหลอกเอาเงินเข้าไป
เพราะไม่มีของอะไรที่ร้านเลยแล้วก็ผ่องถ่ายเงินไปหมดแล้ว
เขาก็เลยพยายามถามว่าเอาเงินเข้าไปไหนเอาเงินเข้าไปไหน
เพราะลูกค้าก็จ่ายเงินไง ใช่ แล้วจะได้คืนเมื่อไหร่เนี่ย
แต่ว่าทางเจ้าของร้านเขาก็บอกผมก็ยังไม่เจอใครเลย
ผมยังตอบไม่ได้แต่ยืนยันจะชดใช้ให้
ซึ่งวันนี้ทางผู้เสียหายเขารวบรวมรายชื่อกันมาอีกกว่าหกร้อยรายนะฮะ
คือเท่าที่แจ้งความกับตำรวจไว้เนี่ยสามร้อยกว่าลาย
แต่วันนี้เขารวบรวมมาอีกหกร้อยรายนะครับ
บอกว่าทั้งหมดเนี่ยมีเครือข่ายรวมกันสี่ร้านมีพฤติกรรมแบบนี้หมดเลย
เพราะฉะนั้นตำรวจต้องไปไล่เพิ่มเติม